อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสองช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

เป็นเหตุการณ์รถขนขยะของกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตราชเทวี

แล้วขยะที่ขนมาในรถกระจายเต็มถนนเลยนะคะ

ช่วงเช้าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็น
แต่ว่าสุดท้ายเคลียร์ได้แล้วสักประมาณตีห้าโชคดีหน่อย

โอ้โหช่วงเช้าน่าจะรถติดเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่
ไปเคลียร์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่เป็นรถขนขยะของสำนักงานเขตราชเทวี
ทะเบียน หก หนึ่ง แปด หก เก้า ห้า กรุงเทพมหานคร
ลักษณะการพลิกคว่ำแบบนี้คร่อมสองเลนเลยค่ะ
ก็เลยทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย
เพราะว่าเหลือเพียงช่องทางการจราจรช่องทางเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้

เจ้าหน้าที่ก็ให้รถอีกคันหนึ่งเป็นรถขนขยะเหมือนกัน
มาช่วยกันดันขยะเข้าไปอยู่ในที่ให้มันเรียบร้อย
ให้สามารถที่จะเปิดทางให้รถคันอื่นสามารถแล่นผ่านไปมาได้นะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมคนขับรถขนขยะคันนี้
ประสบอุบัติเหตุชื่อว่านายพารดรศรีเจริญ
ได้รับบาดเจ็บปวดหลังแล้วก็แขน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องประถมพยาบาลอยู่ด้านนอกรถ
ขับรถเก็บขยะออกมาจากเขตราชเทวี
จะเอาขยะไปส่งที่โรงขยะอ่อนนุษย์
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลัก

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ

ใช่ตอนที่ตำรวจไปถาม
คุณเชื่อไหมว่ามันมีพิรุษพูดจาวกไปวนมาจับใจความไม่ค่อยได้
ท่าทางคือลุกลี้ลุกลนตำรวจบอกว่าเอาล่ะในเมื่อมีพิรุธแบบนี้

ไปตรวจกระเป๋าสะพายของนายพารดรปรากฏว่าโป๊ะแตกเกมโอเวอร์เลย
รู้แล้วแหละน่าจะเป็นสาเหตุนี่ไงเห็นไหมในซอง

ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายสีดำของนายพารดร
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัว
นายพารดรไปส่งตรวจอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนคริน
เป็นที่เรียบร้อยตำรวจหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ตามไปควบคุมตัวนะคะแล้วนำตัวเนี่ยส่งกลับไปในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสนหัวหมากดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
สามความผิดด้วยกัน หนึ่ง ยาเสพติดประเภทหนึ่งมีไว้ในครอบครอง
สอง มีสารเสพติดให้โทษอยู่ในร่างกายแล้วก็เสพยาเสพติดขณะขับรถนะคะ
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสิบปีทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะส่วนเรื่องของการจราจรตำรวจ
แล้วก็กู้ภัยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตราชเทวีก็มาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ